วัยรุ่นตีกันนะครับย่านพระสมุทรเจดีสมุทรปราการ
มีคลิปให้ดูเหมือนกันเพราะคนในชุมชนคนในหมู่บ้าน
ต้องแอบถ่ายแอบส่องมาจากในบ้าน
ข้างล่างเขาตีกันหนักมากครับคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
โอ้โหนี่แหละคุณข้างล่างเขาทำอะไรกันคุณ
ก็ตีกันนะสิวัยรุ่นท้าทายตีกัน
บางคนถือมีดถือไม้ยกพวกตีกันกลางหมู่บ้าน
ที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปรา

โดยเจ้าของคลิปคนนี้คือพี่สุรเดชลาดเหลือ

ได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายรู้เลยว่าวัยรุ่นมันตีกันนะครับ
วัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาหลายคัน
แล้วก็ส่องไปดูเห็นอาวุธปืนด้วยนะ
มีอาวุธปืนสามสี่กระบอกมีมีดด้วยนะฮะ

พอเหตุสงบลงนะเห็นคนเจ็บหนึ่งคน
ต้องรีบลงไปช่วยนะฮะช่วยพาไปโรงพยาบาลคุณ

มีจริงคุณนี่นอนโอดโออยู่แบบนี้
บางคนเลือดอาบเลือดท่วมหลังรถกระบะนี้เลยนะครับ
เพราะมีคนถูกแทงเขาที่ขาด้วยนะฮะ
ขณะที่ผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่า
คืนที่เกิดเหตุพวกเขาก็นั่งอยู่กับเพื่อนห้าคน

จากนั้นผมเห็นกลุ่มวัยรุ่นนะน่าจะเป็นเด็กช่างเนี่ย
ขี่รถกันมาเกือบยี่สิบคน
อยู่ก็เอามีดเอาปืนวิ่งเข้ามาจะทำร้ายผม
ผมนะวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแล้วฮะ
ตามเพื่อนแล้วผมก็หยิบอาวุธมีดออกมาสู้
ระหว่างนั้นทางนู้นเขาเห็นว่าเขาคงไม่ไหว

ตัวของผู้ชายที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้บอกผมนะ
วิ่งหนีผมก็สะดุดขาตัวเองล้ม
ทำให้ผมถูกรุมทำร้ายถูกฟันที่หน้าผาก
เย็บไปเก้าเข็มนะฮะ
คือลงเข้ามายี่สิบคนเขาลงมาทำร้ายเราก่อน
เขาลงมาหมดลงมาประมาณสิบกว่าคนนะพี่

ผมก็เข้าวิ่งเข้าไปที่บ้านไปเอาของมาใช่ไหมพี่
ผมก็เดินมาสองคนกับน้องผมอีกคนนึง
เดินมาดันมาถึงประมาณนี้พี่
แล้วเหมือนเขารู้เขารู้ตัวว่าเขาจะเสีย

ผมดันเข้าไปเหมือนรู้ว่าเขาจะเสียใช่ไหมพี่
เขาก็เลยเอาฟักปืนยิงผมปุ๊บผมก็วิ่ง
วิ่งหนีไปถึงตรงตรงไม้นั่นนะพี่
ครับพี่เมื่อลุมฟันเข้าที่หน้า ใช่ มันมันฟันหัวเรา
มันรุมฟันผมครับพี่อยู่ดีก็วนเข้ามาผมผมก็วิ่งมาเอาปืนไล่ยิงผม ผมก็เกือบเข้าไปเอาในบ้านมาครับพี่
พอได้มีดเสร็จผมก็เดินตะโกนด่ามันมา
พอเขารู้ว่าเขาจะเสียปุ๊บเขาก็ปืนยิงพวกผมเลยแล้วผมก็

แล้วฝั่งเขามีอาวุธอะไรบ้างครับ

ในนี้ไม่มีใครมีปัญหานั่งเล่นกันอย่างเดียว

เราคิดไหมว่าเขาขับรถมายี่สิบคน

แต่ตำรวจสพพระสมุทรเจดีตอนนี้จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สามคน
เป็นเยาวชนอยู่เลยคุณอายุสิบหกปีเอง
ต้องนำมาสอบปากคำต่อหน้านักสหวิชาชีพนะครับ
แล้วก็ขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด
ทีนี้ก็ต้องดูนะโอ้โหมีเรื่องอะไรกัน
มาตีกันแบบนี้มาฟันมายิงกันแบบนี้

ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะฮะ
แต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะ
ต้องสอบสวนให้รู้ความว่าจริงแล้ว
เป็นคู่อริมาแต่ไหนแต่ใดหรือเปล่านะฮะ